คุณผู้ชมตามความคืบหน้ากันหน่อยค่ะกรณีนักศึกษาสาวจะเดินทางกลับมหาวิทยาลัยแล้วก็ทีแรกนั่งรถบขสมาทีนี้พอถึงตอน มืดแล้วมีวินมาถามว่าจะไปด้วยไหม ลุงวินหื่นคือขอมีอะไรด้วยแล้วเดี๋ยวจะลดค่าโดยสารให้ มีความคืบหน้าเรื่องนี้แล้วนะคะตำรวจเนี่ยไปตามจับกุมตัวได้แล้วที่เราเบอร์หน้อืม ครับ อืมาเนี่ยแหละคือวินหื่นเล่าเหตุการณ์ให้ฟังก่อนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่หกกันยายนตอนนั้นเนี่ยน้องนักศึก
ก็จะเดินทางกลับมหาวิทยาลัยที่อุบลใช่ไหมเดินทางจากบขสปราสาทช่วงสักเกือบเกือบห้าโมงเย็นนะคะนั่งรถบขสสายโคราชอุบลมาถึงบขสเดชอุดมเนี่ยที่อุบลเนี่ยช่วงประมาณเกือบเกือบสองทุ่มทีนี้พอลงจากบขสก็สอบถามมอเตอร์ไซค์ที่จะเดินทางต่อไปที่มหาวิทยาลัยเพราะตอนนั้นมันก็ช่วงมืดแล้วอะค่ะไม่มีรถทีนี้ถ้าเกิดว่าเขาต้องเหมารถไปเนี่ยเหมาไปห้าร้อยบาทก็เลยไลน์ให้เพื่อนเนี่ยมารับตอนที่นั่งรอเพื่อนอยู่วินผู้ชายคนนี้เรียก
ก็พยายามที่จะพูดจาดีถ่วงเวลา
แล้วก็ให้เพื่อนมารับคือใช้มือถือถ่ายเป็นคลิปสั้น
จนมีรุ่นพี่ขับรถมารับนะคะ
แล้วทีนี้พอหลังจากที่ลุงรู้ว่ามีรุ่นพี่มารับ
ก็รีบขี่รถออกไปจากบขศเลย
ทีนี้พอรุ่นพี่มาถึงก็เลยแจ้งความกับตำรวจ
แล้วก็มีการโพสต์เรื่องนี้เพื่อเตือนภัย
ต้องบอกก่อนน้องนักศึกษาคนนี้คือเป็นสาวประเภทสองนะ
แต่เธอก็บอกว่าต่อให้ไม่ว่าจะสาวประเภทสองหรือไม่ใช่สาวประเภทสอง

ใช่ค่ะล่าสุดเนี่ยตำรวจจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะ
วินที่บอกเป็นลุงหื่นคือนายสุวิทย์สิริเกิดอายุห้าสิบสองปี
ก็ยอมรับสารภาพนะแล้วก็ถูกดำเนินคดีข้อหา

พยายามล่อลวงให้ไปมีเพศสัมพันธ์ทำให้ผู้เสียหายเสียขวัญ
ทีนี้น้องเขาก็บอกว่าหลังจากโพสต์เฟซบุ๊กไป
มีคนมาแสดงความคิดเห็นว่าโดนเหมือนกัน
แล้วที่มาแจ้งความเนี่ยไม่อยากให้ลุงคนนี้ไปก่อเหตุ
ทำพฤติกรรมแบบนี้อีกนะคะ ตอนแรกเนี่ยลุงไม่ทราบค่ะว่าหนูเป็นสาวประเภทสองลุงก็มาตื้อได้สักพักค่ะพอหนูแบบว่าเอ๊ะลุงเริ่มแปลกๆแล้วนะอย่างเงี้ย หนูก็เลยบอกว่าลุงคะ อย่ามา
เกลียดเราเลยหลังจากนั้นเนี่ย คือข้อคิดที่เราได้จากตรงนี้คือ ถ้าค่ะ คือตัวของนักศึกษาคนนี้เนี่ยนะคะ
ก็ฝากถึงทางสถานีขนส่งผู้โดยสาร
อยากให้ตรวจสอบคนที่ขับขี่รถโดยสาร

ที่จะเข้ามาด้วยจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
ปรากฏว่ามีการไปตรวจสอบนะ
สรุปคือลุงวินคนนี้เขาไม่มีใบอนุญาต

วินเถื่อนวินเถื่อนแล้วก็อวดอ้างนะ
คนอื่นก็เคยไปกับลุงแบบนี้เขาก็ติดอกติดใจกันอะไรกันไป